ผัวเมียคู่นี้นะเขาเคยสาบานกันว่า
เราจะรักกันจนวันตาย
แต่ถ้ามีใครนอกใจจะต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
แล้วคนที่ตายเนี่ยคือฝ่ายหญิงค่ะ
ฝ่ายหญิงยังไม่ได้ทันจะนอกใจเลย
ฝ่ายชายระแวงเอามีดกระหน่ำแทงยี่สิบเอ็ดแผลคุณผู้ชม
แล้วเนี่ยฝ่ายชายก็หนีไปเลยนะเหตุการณ์

ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนะคะ
ตำรวจที่สพบ้านกลุ่มไปตรวจสอบ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
ปีเสียชีวิตอยู่บนที่นอนเลย แล้วเนี่ยคืออาวุธที่ใช้ใน
การก่อเหตุมีดทำครัวค่ะโดนแทงไปยี่สิบเอ็ดแผลโอ้โหเห็นไหมว่า
มีดมันบิดงอ คือแบบแทงไปหนักมากอะนะคะแล้วเลือดก็ยังติด
อยู่เลยคุยกับน้องสาวของคนตายค่ะชื่อว่าคุณอัจฉริยาบอก
แบบนี้บอกว่าตอนประมาณแปดโมงอะ ตัวน้องสาวนะอยู่ในห้องน้ำและ
ได้ยินเสียงพี่โบพี่โบก็คือพี่สาวที่เป็นผู้ตายเนี่ยนะคะกรี๊ดอยู่
ตอนนั้นน้องวิ่งไปดูเห็นว่าในเอที่เป็นสามีของพี่โบในเอก็คือ
นายอนุพงศ์แสงเงางามค่ะวิ่งลงบันไดบ้านท่าทางแบบรีบร้อน
แล้วอะหลังจากนั้นเนี่ยนายเอ๊ก็ขับกระบะสีแดงหลบหนีไปน้อง
สาวเข้าไปดูในห้องนอนเปิดประตูไปคุณผู้ชม
ช็อกเหมือนกันนะเพราะว่าเลือดเต็มไปหมดเลยค่ะ
พี่สาวร้องขอความช่วยเหลือจนขาดใจตายต่อหน้าต่อตาเลยอะ
ทีนี้นี่ค่ะ ทางแม่ของผู้ตาย
แม่ของผู้ตายพอทราบเรื่องพอรู้เรื่องแล้ว

ใช่ค่ะแม่ก็บอกว่า
นายเอ๊ลูกเขยเนี่ยนะเป็นคนก่อเหตุเนี่ยทำงานอยู่ที่โรงปูนที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
ทั้งสองคนเนี่ยรักกันมาตั้งแต่เรียนอยู่มัธยมแล้ว
ตกลงแต่งงานกัน ยี่สิบ ตุลาคม สองพัน

ผู้ตายสอบบรรจุเป็นครูที่โรงเรียนในจังหวัดลบบุรี
แต่หลังมาเนี่ยทั้งคู่มีปากเสียงกันบ่อยค่ะ
เนื่องจากว่าฝ่ายชายในเอ๊เนี่ยหึงหวงเหลือเกิน
ก็เลยเกิดอาการบาดหมางใจกันบ่อยทั้งตนเอง
แล้วก็ญาติก็เคยเตือนแล้วเตือนอีกบอกว่าระมัดระวังคำพูด
แล้วก็กลัวว่าจะเกิดความรุนแรงในครอบครัวด้วยคุณโบผู้ตายสวยนะคะ
รูปหวานที่ผ่านมานะตอนแรกบอกว่า
ญาติบอกว่าคิดว่าทั้งคู่นี่นะจะปรับความเข้าใจกันได้แล้ว
แต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แม่บอกว่าเกินใจจะอดทน
เกินใจจะรับไหวจริงมันเฮี่ยมโหดเกินไปค่ะ
ใช่ครับหลังจากที่นายเอ๊ก่อเหตุเสร็จแล้วคุณผู้ชม
เขาขับกระบะมุ่งหน้าไปที่บางไซพระนครศรีอายุทยาครับ
แต่นี่ขับเร็วมากจู่พุ่งลงไปในแม่น้ำเจ้าพญา
หลังบ้านญาติเขาแล้วจมหายไปเลย

ญาติโอ้โหตกอกตกใจวิ่งไปช่วยขึ้นมา
แล้วพอไปรู้เรื่องความจริงโอ้โหก็กรอบว่าเออเอ๊มอบตัวซะเถอะนะ
สุดท้ายญาติเองก็ต้องประสานช่วยเอ๊ขึ้นมาก่อน
แล้วก็ประสานตำรวจไปรับตัวเอ๊นะครับ

ใช่ นี่เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่สภบ้านกลุ่มที่ลพบุรีหน่อยละกันค่ะ
เพราะว่าญาติญาติเนี่ยนะก็เดินทางมาทั้งญาติฝั่งเอ๊ด้วย
แล้วก็ญาติของโบด้วยนี่ตอนที่ตำรวจพาตัวเอ๊มาถึงนะ
พาเข้าห้องเลยค่ะ แม่ของเอ๊เนี่ยพยายามจะเข้าไปคุยกับลูกชายนะ
คุยได้ผ่านหน้าห้องผู้ต้องขังแบบนี้ค่ะ
แล้วเอ๊คุยกับแม่ร้องห่มร้องไห้เอ๊ก็ขอโทษนะ
แล้วเหมือนกับเอ๊อัดอั้นตันใจมากเอ๊บอกกับแม่ว่า
แม่ใครไม่ใช่ผมอะ ไม่เข้าใจหรอกไม่มีใครรู้หรอกว่าเอ๊เจออะไรมาบ้าง
แล้วเอ๊ก็ร้องห่มร้องไห้เดี๋ยวลองดูจังหวะตอนที่แม่คุยกับเอ๊
อยค่ะ เอออย่าไปคิดสั้นนะลูก
ไม่ถ้าเกิดได้นั่นเดี๋ยวเราใช้เวรใช้

อย่างนั้น ไม่พี่คิดว่าเอ๊น่าจะ

พี่ขอโทษกว่าไม่ได้พี่ขอโทษกว่าไม่ได้

นี่ไงเขาได้

ผิดผมขอโทษนะแม่บอกแบบ
นี้ก่อนหน้านี้นะเอ๊กับโบเคย

ว่าโบจะไปมีคนอื่นแม่แม่

นี้คุณผู้ชมคนที่ปวดใจอะ

พี่ขอโทษกว่าไม่ได้พี่ขอโทษกว่าไม่ได้

คือจับได้ที่ ใน

นี่เสื้อสีเขียวนี่คือพ่อของเอร้องไห้อะเนี่ย

เรื่องความปลอดภัยขอไม่ไปทำแผน
ซึ่งตอนนี้เอ๊ก็โดนตำรวจแจ้งข้อหานะคะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก็ต้องถูกดำเนินคดีไปนะคะ
แทงเขาไปยี่สิบเอ็ดแผลนี่คนรักกัน
คนหนึ่งตายจากไปคนหนึ่งตายทั้งเป็น

ใช่ค่ะแล้วรูปแต่งงานก็ยังแปะอยู่ที่ผนังบ้านอยู่เลย
ก็คบกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมคิดดูจนตอนนี้สามสิบปี
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ